คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะมาดูความสุขกันบ้างของคู่รักคู่นี้นะคะ
คุณเต๋อแล้วก็น้องใหม่ดาวิกาคุณผู้ชม
ลงรูปว่ายากแล้วแคปชั่นยากกว่าค่ะ
ล่าสุดนะคะพระเอกดังของเราคุณเต๋อค่ะจัดเลยค่ะ
ลงรูปนี้นะคะแล้วก็มีเขียนแซวด้วยเดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชม
นี่ภาพนี้นะคะก็ไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละค่ะ
น่ารักเป็นโมเมนต์หวานคุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะ
ทีเด็ดมันอยู่ตรงแคปชั่นคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ
รูปนี้นะคะทั้งคู่ก็แบบว่าโพสต์กันหวานมาก

รอรอกม ลอลิงออ่างทอลอแปลว่าอะไร
คุณผู้ชมค่ะคนเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายนะคะ
แบบว่าถอดความถอดรหัสดาวินซี่ประมาณนั้นเลย

โรงเรียนกันไหมล่ะท่าเรือ

ของขวัญว่าไงเอาสองดีกว่านะ
เรารักแกมากเลยอะที่รัก

เรารัวกันไม่รอรอไง

เรารักเออไม่ได้เออคุณผู้ชม

เรารักแกมากเลยอะที่รักดีกว่าปลอดภัยไร้กังวล

นี่คุณผู้ชมคนถอดรหัสก็ถอด
กันไปเต็มหมดรวมไปถึงพวกเราด้วยนะคะ

นี่คุณผู้ชมใหม่เขาตอบเม้นต์แบบนี้
แปลหน่อยค่ะลูก ไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจ
แค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าแปลว่ารัก

แค่หัวใจอยู่ใกล้กันเธอก็สวีทแล้ว

เสียใจ ฉันสัมภาษณ์เขาตั้งแต่เขายังไม่มีแฟน

รอสจมยม.

เราเสียใจมากเลยไม่มีแฟนเลย